ถุงเอาไว้อย่างดีเลยเอากระสอบนี้ไปวางบนรางรถไฟ
ให้รถไฟวิ่งมาทับจนสุนัขตาย

เนี่ยค่ะแล้วคนก็ไปโพสต์เรื่องราวเหล่านี้ในโลกโซเชียลนะคะ

แล้วก็ถุงกระสอบปุ๋ยเนี่ยเห็นเป็นเลือดด้วย

พังมัดปากมันก็ออกมาไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่แล้วก็เนื้อหาในเฟซบุ๊กก็เลยระบุไว้แบบนี้นะคะ
ว่าคนที่นำสุนัขมาวางให้รถไฟทับ
ถ้าไม่รักก็อย่าทำแบบนี้
สุนัขไปทำอะไรให้เดือดร้อนถึงต้องทำแบบนี้
รู้สึกสงสารสุนัขมากที่ต้องมาตาย
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยค่ะ
แน่นอนคนก็ไปสงสารสุนัขตัวนี้นะ
แล้วก็วิจารณ์พฤติกรรมของคนใจร้ายที่นำสุนัขไปวางให้รถไฟทับ
แล้วก็บอกด้วยว่าใครทำนะคอยดู
ก็ต้องมีจุดจบเหมือนสุนัขตัวนี้ล่ะ

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีไปสอบถามเรื่องนี้

เขาได้รับคำบอกเล่ามาจากแฟน
ซึ่งทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลตรวจสอบความปลอดภัยเกี่ยวกับการเดินรถไฟ

ได้รับแจ้งจากคนขับรถไฟขบวน สองศูนย์
ออกเดินทางจากเชียงใหม่มุ่งหน้าหัวลำโพง
รถไฟไปชนถุงอะไรก็ไม่รู้อยู่บนรางรถไฟ
อาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยก็เลยรีบเข้าไปดู
ปรากฏว่าพอไปดูก็เนี่ยถึงกับต้องตกใจจริงค่ะ
กระสอบมีสุนัขอยู่ข้างในแล้วก็มีเลือดเต็มเลยนะคะ
ไปฟังเธอเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้รับข้อมูลมาจากแฟนอีกทีซึ่งแฟน
เป็น คนทำงานอยู่ที่สถานีเขาทอง แล้วก็ บอกข้อมูลมาว่า ให้ให้ไปดูให้ไปดูว่า

แล้วปรากฏว่าไปดูก็คือที่มีคนเอาหมาใส่ถุงปุ๋ยมาวางไว้

ซึ่งตอนนั้นเราก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้แล้ว
เพราะว่าได้โดนรถไฟเหยียบระหว่างช่วงปาก
น้องหมาก็เลยได้เสียชีวิต
นี่แหละค่ะเธอก็บอกว่าที่เธอโพสต์เรื่องราวเหล่านี้ในโลกโซเทียล
เพราะว่าเธอเองเป็นคนรักสุนัขมาก
ก็อยากจะให้คนที่ทำรู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่ทำลงไป
ว่าการกระทำแบบนี้มันเป็นการทารุณกรรมสัตว์นะ
เพราะสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงที่เหมือนเพื่อนนะคุณทัศนัย
คือสุนัขกับคนเนี่ยคือผูกพันกันอะ
คือคนที่เลี้ยงจะรู้ดีว่าโอ้โหมันรักแบบแก้วตาดวงใจเลย
จริงแล้วก็ใครที่ไม่อยากเลี้ยงเนี่ย
ก็ไม่ควรเอาไปทิ้งเอาไปปล่อย
ควรจะหาบ้านใหม่หาคนที่สามารถเลี้ยงได้ดูแลได้
หรือถ้าใครไม่ชอบอาจจะมีบางคนไม่ชอบสุนัข
ก็อย่ามาทำแบบนี้ไม่ชอบก็อย่ามาทำร้ายเขา

ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องสะเทือนใจคนรักสุนัขเป็นอย่างมากนะครับ